ผ่านมา ยี่สิบ ปีหลังเหตุการณ์วินาศกรรม nine one one
การไล่ล่าผู้ก่อการร้ายที่ทางการสหรัฐต้องการตัวมากที่สุด
ใช้เวลาตามหาถึง สิบ ปี ก็มาถึงจุดสิ้นสุดภายในเวลาเพียง เก้า นาที

มีผู้ก่อการร้ายจี้เครื่องบินโดยสารของสหรัฐ
และบังคับบินชนตึกสูงระฟ้า สอง ตึกในนครนิวยอร์ก
ทำให้มีผู้เสียชีวิต สองพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย
โดยการโจมตีในครั้งนี้เป็นหนึ่งเหตุการณ์ที่สร้างความบอบช้ำที่สุดในรอบศตวรรษ
ไม่ใช่สำหรับชาวอเมริกันเท่านั้น แต่กับทุกคนทั่วโลก
รัฐบาลสหรัฐออกไล่ล่าโอซามาบินลาเดน
ผู้นำกลุ่มอัลกออิดะห์ในฐานะผู้ต้องหาที่สหรัฐอ้างว่า
อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์วินาศกรรมช็อกโลกครั้งนี้
โดยคาดว่าโอซามาบินลาเดนอาศัยอยู่ในอัฟกานิสถาน
ซึ่งปกครองโดยกลุ่มตาลิบัน

สหรัฐและพันธมิตรนาโตได้เปิดฉากส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดไปเหนือน่านฟ้าของอัฟกานิสถาน
และในเดือนธันวาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โฆษกของกลุ่มตาลีบันก็ได้ประกาศยอมจำนนอย่างไม่มีเงื่อนไข
สหรัฐและพันธมิตรนาโตส่งกองกำลังทหารเข้าไปประจำการในอัฟกานิสถาน
ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของสงครามอัฟกานิสถาน
ปีต่อมาหน่วยข่าวกรองสหรัฐพบข้อมูลสำคัญเชื่อมโยงถึงผู้ส่งสาร
ใกล้ชิดที่สุดคนหนึ่งของบินลาเดน ผู้สนับสนุนที่พักพิงให้กับขบวนการก่อการร้าย
ปีต่อมาหน่วยข่าวกรองสหรัฐสามารถเชื่อมโยงข้อมูล
จนค้นพบสถานที่แห่งหนึ่งที่คาดว่าบินลาเดนอาจจะใช้เป็นที่หลบภัย
ตั้งอยู่ที่เมืองอับบอตทบัด ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงอิสลามาบัด ประเทศปากีสถานไปทางเหนือประมาณ ห้าสิบหก กิโลเมตร
นอกจากนี้ยังอยู่ห่างจากโรงเรียนนายร้อยทหารบกของกองทัพปากีสถานไปเพียงเล็กน้อยอีกด้วย
สถานที่ที่อันตรายที่สุดคือสถานที่ที่ปลอดภัยที่สุด
หลังจากนั้นทุกอย่างจึงเริ่มต้น
เมษายนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา
ตัดสินใจออกคำสั่งอนุมัติชุดปฏิบัติการพิเศษที่มีชื่อว่า
พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกายี่สิบห้านาที
ตามเวลาในประเทศสหรัฐ อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา
พร้อมติดตามชมปฏิบัติการนี้ผ่านระบบดาวเทียม
อย่างใกล้ชิดในทำเนียบขาว
ขึ้นบินจากฐานทัพในประเทศอัฟกานิสถาน

เกิดตกขณะลงจอดแต่ไม่มีผู้บาดเจ็บ
ส่วนอีกลำร่อนลงอย่างปลอดภัยใกล้พื้นที่เป้าหมาย

และเริ่มวางกำลังบุกเข้าไปในสถานที่หลบภัยของบินลาเดน
และเพียง เก้า นาทีหลังจากนั้น
แจ้งว่าสามารถสังหารเป้าหมายได้ที่บริเวณชั้นสามของบ้านที่ใช้หลบภัย
และในระหว่างปฏิบัติการมีผู้เสียชีวิตอีกสามศพ
ซึ่งหนึ่งในจำนวนนั้นเป็นลูกชายของโอซามาบินลาเดน
เริ่มขนย้ายร่างโอซามาบินลาเดนใส่ถุงเก็บศพลงมาชั้นที่หนึ่ง
เพื่อเตรียมการสำหรับการถอนตัว
นาฬิกาสิบนาทีเฮลิคอปเตอร์ลำที่สอง
นาฬิกาห้าสิบสามนาทีเดินทางถึงฐานทัพในประเทศอัฟกานิสถาน
นาฬิกาสามสิบห้านาทีอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา
พร้อมยืนยันว่าโอซามาบินลาเดนเสียชีวิตแล้ว
ศพของโอซามาบินลาเดนได้ถูกนำไปประกอบพิธีทางศาสนาอิสลาม
อย่างถูกต้องก่อนนำร่างส่งลงทะเล ไม่มีการเปิดเผยสถานที่แน่ชัด